แล้วถ้าใครมีเวลาก็อยากจะแนะนำว่าให้ไปกราบไหว้เสริมสิริมงคลกับชีวิตหน่อย
ต้องตามไปที่นี่นะคุณผู้ชมเพราะเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
เราจะพาคุณผู้ชมไปไหว้สารหลักเมืองเชียงใหม่ลำพูน
คือที่ที่เราพาไปอยู่ระหว่างบ้านปากกองอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
และบ้านอุโมงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ
ภายในศาลหลักเมืองแห่งนี้คุณผู้ชมดูนะว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
มีการอัญเชิญพระพุทธรูปพระศรีสองเมืองมาประดิษฐานไว้
และที่ข้างเสาหลักเขตเมืองเนี่ยก็จะมีรูปปั้นช้างพัง
ชื่อว่าช้างปู้กำงาเขียว
ซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองของชาวลำพูนด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งเสาหลักเมืองแล้วก็ช้างพังเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวลำพูนเนี่ยเขา
เคารพนับถือมากแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ก็จะเห็นได้ว่าทั้งบริเวณเสาหลักเมือง
จะมีผ้าแพร่สีต่างผูกเต็มไปหมดเลย
แน่นเสาอะค่ะคุณไม่มีที่ว่างเลยนะคะ
แล้วก็ที่หน้าสารหลักเมืองและช้างพังเนี่ยนะ
ก็จะมีเครื่องเส้นไหว้บูชาวางอยู่ด้านหน้า

ซึ่งบางส่วนเขาบอกว่าเป็นของที่ชาวบ้านนำมาสักการะบูชาค่ะ
แต่บางส่วนก็เป็นของที่ชาวบ้านนำมาแก้บน
หลังจากที่มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันไปนะ
คือบางคนเนี่ยก็ไม่ได้แค่มาขอโชคลาภหรอกอย่างที่บอก
อาจจะขอเรื่องอื่นก็ได้เรื่องการงาน
ขอให้ได้งานขอให้สอบติด
บางคนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้หายป่วยอะไรแบบนี้
ก็จะนำของมาแก้บนกันไปนะคะ
นางสาวปริชาชำนาญเป็นหนึ่งในผู้ที่มาสักการะสารหลักเมือง
เล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งนี้
ก็เพื่อเอาผลไม้นานาชนิดมาแก้บนค่ะคุณ
หลังจากที่เขาเนี่ยบนบานสารกล่าวมากราบไหว้มาขอพรไป
ทุกครั้งที่มาเชียงใหม่ก็จะมาบนบานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แดนเมืองเชียงใหม่ลำพูนแห่งนี้ตลอดเลยนะ
ทั้งสารหลักเมืองแล้วก็ช้างพังด้วยนะคะ
ครั้งแรกเนี่ยขอให้ประสบความสำเร็จในการขายที่ดินคุณครับ

ก็สำเร็จไงก็เลยมาแก้บนนะคะ
รวมทั้งขอให้โชคดีถูกรางวัลก็สมหวังในหลายครั้ง
ย้ำว่าในหลายครั้ง
แม้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมายอะไรอย่างที่คุณพี่เขาบอกนะ
แต่ว่าก็ขอพรแล้วสมหวังก็ต้องมาแก้บน
ไปฟังเสียงคุณพี่เขาหน่อยค่ะ อ๋อเคยขอลอตเตอรี่ก็ถูกเหรอ
ถูกแบบรางวัลใหญ่เนอะถูกเลขท้ายสองตัวมั่งสามตัวมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกอยู่ส่วนมากถ้าผ่านมาก็จะขอขอให้ท่านคุ้มครองแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ก็พูดไปตามที่เราว่ามันดีอะเนอะ
ก็ขอเล็กน้อยไม่ได้ถูกอะไรมากมาย

อุดหนุนรัฐบาลสลากินแบ่งรัฐบาลที่มันถูกกฎหมาย

มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่อย่างที่ดิฉันบอกเช่นเดียวกันว่า

เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ที่คนไทยนับถือกันอยู่แล้ว

สอบติดขอให้ได้

ขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้
ป่วยหายจากอาการป่วยอะไรต่าง

คือหลักแต่สารหลักเมืองเวลาเขาไปไหว้กันเนี่ย
คือใครที่อยู่ที่จังหวัดนั้นอะไรยังไง

ในเรื่องของการสุขภาพแข็งแรง

ว่าเราไปอยู่นั้นขอให้เราอยู่เย็นเป็นสุข

หรือว่าแม้แต่ดิฉันอยู่ต่างจังหวัดจะกลับบ้าน

ก็คือเป็นสิริมงคลกับชีวิตนั่นแหละ
อาจจะไม่ได้ไปขอโชคขอราบอะไรแต่ก็
เพื่อความสบายใจก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่ากันไป

ลำพูนหรือว่าภาคเหนือเชียงรงเชียงรายนี่ก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นควัน
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่หน้ากากกันเอาไว้ก่อนเนาะ
ดีมากเลยนะคะแล้วก็เป็นห่วงบรรยายพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือกันด้วยนะคะ